เวลาที่มีคนเขามาส่งของส่งพัสดุ
เนี่ยนะน้องหมามันก็แบบโอ้โหมาเหมือนกับเห่าต้อนรับอะนะ
เวลาที่เจ้าหน้าที่เขาเอาของให้เท่านั้นแหละ
มันมีปฏิกิริยามันเป็นยังไงค่ะ

แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปปู้ยี่ปู้ยำอะไรกับพัสดุเหล่านั้นด้วย
คือเหมือนกับเขาแย่งกันนะคะทั้งสองตัว

เหมือนกับคนที่เขามาส่งของเขาก็พูดกับ

วิ่งตรงเข้าไปไปแย่งกันเลยค่ะคุณผู้ชม
หรือว่าเขาคาบเข้าบ้าน

หรือว่าสองก็คือเอาไปปู้ยี่ปู้ยา

ที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเอามาโพสต์ให้ดู
คือมันแย่งกัน

แยกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว

เหมือนกับจะเอามาให้กับเจ้าของนี่แหละ
แย่งกันเอาหน้าหรือเปล่าบางคนบอกแบบนี้

ว่าของในซองพัสดุไม่ได้เสียหาย
คือเหมือนกับว่าหมามันก็เอามาให้เจ้าของนั่นแหละ

เพราะว่าของข้างในไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ